ว่าเราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์อีกสามท่าน
และเช่นกันนะคะ ท่านอาจารย์ทั้งสามท่านจะมาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตและผลงานของท่านผอ.กัมพลวัชรพล
แต่เป็นการถ่ายทอดผ่านบทกวี ถ่ายทอดผ่านการบันเลงเพลง ถ่ายทอดผ่านการขับร้องค่ะ
ดิฉันขออนุญาตแนะนำท่านอาจารย์ทั้งสามท่านก่อนนะคะ
ท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณกรรม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ
ซึ่งท่านจะให้เกียรติอ่านบทกวีนิพันธ์สดุดีนายกัมพลวัชรพลนะคะ
และท่านอาจารย์ท่านต่อไปนะคะ ท่านอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ปี
ซึ่งท่านอาจารย์นั้นจะให้เกียรติเป่าขลุ่ยค่ะ รวมถึงศิลปินที่มีชื่อเสียงนะคะ คุณธานินทร์อินทรเทพ
ท่านจะให้เกียรติร้องเพลงนะคะ บทเพลงนกขมิ้น เป็นบทเพลงที่ท่านผอ.กัมพลวัชรพลชื่นชอบ
และเป็นบทเพลงที่เนื้อหามีความหมายถ่ายทอดให้เห็นถึงชีวิตของท่านผอกัมพลวัชรพลในอดีตได้เป็นอย่างดีนะคะ
ขอต้อนรับท่านอาจารย์ทั้งสามท่านได้เลยค่ะ

ก่อนจะเป็นอะไรในโลกนี้
ก่อนจะเป็นอะไรในโลกนี้
ทั้งเลวทรามต่ำดีถึงที่สุด
ก่อนจะสวมหัวโขนละครชุด
คุณต้องเป็นมนุษย์ก่อนอื่นใด
คุณจะต้องรู้จักการเป็นมนุษย์
ไม่ใช่ชุดเครื่องแบบที่สวมใส่
ไม่ใช่ยศตำแหน่งแกร่งชะไกร
หากจะเป็นหัวใจของคุณเอง
ใจที่มีมโนธรรมสำนึก
ใจที่รับรู้สึกตรึกตรงเพง
ใจที่ไม่ประมาท ไม่ขลาดเกรง
ใจที่ไม่วังเวงการเป็นคน

เป็นอะไรก็ได้ เป็นผู้น้อยเป็นผู้ใหญ่ได้ทุกคน
มโนธรรมสำนึกรู้สึกตน ต้องตั้งต้นให้เป็นคือเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์
การสื่อสารและการศึกษา นี่แหละที่ทำให้คนเป็นมนุษย์
ท่านกำพลวัชรพลได้สร้างแล้ว
กำพล กำหนดรู้ กำลัง ใจ แล
พลพิริยะยงยังประโยชน์ให้

ดังประดับโลก พลสถิตไทยรัฐไทย พิทักษ์พื้นภูมิสยาม
กำพลวัชรพล ผู้บันดลพลังพิราม ไทยรัฐจรัสนาม
ผู้นำสื่อมวลชนไทย สร้างสื่อที่สร้างสรรค์
สร้างสถานสิกขาลัย โรงเรียนทั้งใกล้ไกลคือไทยรัฐวิทยา
โรงเรียนทั้งใกล้ไกลคือไทยรัฐวิทยา
ศรีสัตวรรษวาน จารจารึก ผนึกตรา
คนดีของโลกา นามกำพล วัชรพล
สีสัตวัตวาน
จารจารึกผนึกตรา
คนดีของโลกา นามกำพล วัชรพล
ครับ ค่ำคืน ฉันยืนอยู่เดียวดาย
มองนภามืดมัว
สลัวเย็นยาม
ค่ำคืนเอ่ย
ยามนภาคล้ำไปไกลคำยินเสียงรำคำบอก
เจ้าช่อไม้ดอกเอ๋ย เจ้าดอก ขจร
นกขมิ้น เหลืองอ่อน ค่ำแล้วจะนอน
ไหน เอ่ย เอ่ยโอ้ หัวอก
อกฉัน ทุกวันเฝ้าอาวรณ์ เหมือนคนพเนจร
ฉันนอนไม่หลับเล
หนาวพระพายพัดเชย อกเอ่ยหนาวสั่น
สุดปานทอง
ยามนี้เราหลงทางกลางค่ำ
ยินเสียงรำน้ำตก
โอ้หัวอก เอ่ย
โอ้ อก อาวรณ์
ฉันไร้คู่ ร่วมคอน
ต้องฝืนนอน
หนาวเอ่ย เอ่

ผู้ที่ยามหลายชะทำแอบคนเดียว
บ้านใด หรือใครจะเอ็นดู
รับรองอุ้มชู เลี้ยงดูให้หลับนอน
นกขมิ้นเหลืองอ่อน ค่ำไหนนอนนาน
กฉันมอง
ยินสำเนียงเสียงเพลง
ยามค่ำใครนอรำ
คำบอก เจ้าช่อไม้ดอกเอ่ย
เจ้าดอก ราตรี
นกขมิ้น ลงที่
เงียบเหงา หรือดี
จริง เอ่ย เอ่ยโอ
หัวอก เอ่ย
เมื่อมอง ไม้ปองก็แลเห็น
วิวในใจเต้น
หรือเป็นเพียงแต่มอง
เหมือนพ่อพรังจะครอง แต่มองเกรงที่ วันจะมี เจ้าของ
เอ่ย เจ้าดอกขจ
นกขมิ้นเหลืองอ่อน
ค่ำนี้จะนอน ไหน เอ่ย
เอยนอน ที่นี่เอ

วันนี้ ร้องให้ปะแล้วกันนะฮะ
ปะก็ เป็นคนบ้านเดียวกับผมนะฮะสมุทรสาครเหมือนกัน
เล่าความหลังให้ฟังนิดหนึ่งตอนนั้นพ่อผมเสีย
ป้าก็ไปไปงานศพพ่อผมแล้วก็บอกว่า
เล็กป้าไม่รู้เลยว่าเล็กมาลูกหมอย้อย
สมัยเด็กๆป๊ะมาเตะตะกร้อบ้านหมอย้อยประจำ

ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ

ในช่วงท้ายนี้พิธีกรเองคงไม่ต้องบรรยายอะไรเพิ่มเติมนะคะ
ในนามของไทยรัฐกรุ๊ปค่ะ ต้องขอกราบขอบพระคุณ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะ
ที่ให้เกียรติกับท่านผอกัมพลวัชรพล
ให้เกียรติมาร่วมงานในการประกาศเกียรติคุณบุคคลสำคัญของโลกนายกัมพลวัชรพล
และร่วมพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์นายกำพลวัชรพล ที่สำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐแห่งนี้ค่ะ